คุณผู้ชมค่ะวันนี้หนึ่งมีนาคมแล้วนะคะเป็นประจำเลยล่ะ
ของเช้าข่าวชัดของบันเทิงของเราทุกต้นเดือน
เราจะมาสรุปยอดกันซิว่าฟอลโลเวอร์ในไอจีของดาราแต่ละคน
คนไหนขึ้นคนไหนลดกันบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่ฝ่ายชายนะคะติดโผล่มาในอันดับห้าค่ะ
คือพระเอกหนุ่มหมากปรินที่แฟนคลับต้องเสียแวบเลยนะคะ
เมื่อจู่ไอจีแอดหมากอันเดอร์สกอร์ปรินเนี่ยโดนแฮ็กค่ะ
เกือบตั้งศูนย์เสียฟอลลอเวอร์นับล้านเลยล่ะค่ะ
เขาบอกอย่างนั้นนะคะแต่ว่าโชคยังดีมันกู้คืนกลับมาได้
พร้อมกับยอดกดติดตามเพิ่มให้อุ่นใจอีก เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก คนค่ะ
อันดับที่สี่ค่ะเป็นพระเอกรุ่นพี่สุดเกลียนบอยประกอบนั่นเองนะคะ
เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถกวาด follower ได้เพิ่มขึ้นอีก
คนรั้งแชมป์ดาราชายที่มียอดฟอลลอเวอร์สูงที่สุดในเมืองไทย
แบบไม่มีใครโค้นลงได้นั่นเองค่ะ
ระยะหลังมาเนี่ยยังคงมีข่าวกันอยู่นะกับสาวมากกี้
ว่ามีการงอนงอนง้อกันอยู่หายกันไป
ขยับมาที่อันดับที่สามค่ะตกไปเป็นของหนุ่มโสดสุดฮอต
โตโนภาคินเจ้าของหมวกกันน็อกปริศนาที่ส่งให้สาวแพทย์นับประพานั่นเอง
ตั้งแต่ครองสถานะพ่อม่ายเขาบอกอื้อหือ
แรงเนื้อหอมแบบสุดแล้วก็เป็นข่าวกับสาวโดยไม่ว่างเว้น
แต่คนที่เขาเชียร์ที่สุดนั่นแหละแพทย์นับประพานั่นเองนะคะ
ก็มีกระแสคู่จิ้นชื่อว่านับประพาคิน
แฟนคลับเขาก็ชอบเอาชื่อมารวมกันนั่นเองนะคะ

แอดหมูโตโน่ยี่สิบเก้านะคะฮอตมากค่ะ
ยอดฟอลลอเวอร์เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คน
ต่อกันที่รองแชมป์ดาราชายที่มียอดติดตามเพิ่มมากที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ

เจมส์จีรายุน่าจะมาจากเรื่องนี้แหละปฏิวัติรดา

ติดตามไอจีเพิ่มอีก หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คนนั่นเองค่ะ
เป็นสามีที่มีเงินเดือนเท่าไหร่ก็ให้ภรรยาหมดในเรื่องนะคะ
เขาบอกว่าอยากจะมีสามีแบบเจมส์เนี่ยสักร้อยคนในประเทศ

ร้อยคนไม่พอไม่พอร้อยคนเนี่ยยังแย่งกันอยู่ อะแล้วก็แชมป์ยอด follower ที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดค่ะ
คนนี้ม้ามืดเพราะอะไรล่ะนี่พ่อโอ้นะคะ
ซิลยอดคนกดติดตามเพิ่มสูงขึ้นแสนห้าค่ะคุณผู้ชม หนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง คนนั่นเองค่ะ
เอาล่ะฝ่ายชายผ่านไปนะคะมาดูกันที่ฝ่ายหญิงกันบ้างค่ะ
คนนี้เขายังกระแสแรงดีไม่มีตกเลยนะคะ
เก็บจำนวนฟอลลอเวอร์ได้เพิ่มอีกเดือนที่ผ่านมา หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ
ต่อกันที่อันดับที่สี่ตกเป็นของนางเอกสายแบ๊วค่ะ
จากวิกพระรามสี่คิมคิมเบอร์รี่นั่นเองผู้ติดตามก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสอง คนนะคะ
ส่วนฟังนักแสดงสาวที่กำลังเนื้อหอมแบบสุดเลยคนนี้
หลังจากผันตัวเป็นนักแสดงอิสระใหม่ดาวิกานั่นเอง
คนนี้ได้รับความนิยมในโลกออนไลน์ต่อเนื่อง
ล่าสุดค่ะใหม่ก็ซิลอันดับสามนะคะจำนวนคนกดติดตามเพิ่มมากขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ
อันดับที่สองแล้วนะคะคือซุปตาสาวเบอร์หนึ่งตลอดการอ้ำพัชราภาค่ะ
เจ้าของแชมป์ดาราที่มีจำนวนฟอลลอเวอร์มากที่สุดในประเทศ
มีชาวเน็ตกดติดตามอินสตราแกรมเพิ่มอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสาม คนค่ะ
อันดับหนึ่งใครเอ่ยเดากันเล่นอย่าเพิ่งขึ้นภาพ
อ้าวมาแล้วแพทย์นับประพานั่นเอง

กระแสนางดีมากทั้งเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ
ตอนนี้แฟนคลับเนี่ยอยากจะรู้ชีวิต
ประเด็นคืออยากจะรู้ว่าตกลงเออมีคอมเมนต์จะเลือกอะไร
โน่มาหรือเปล่าก่อนหน้านี้ที่เราบอกไปไง
ว่านักบอลก็มาจีบนักร้องก็จะจีบ
ไม่ถูกดอกไม้ก็มีตั้งห้าหกช่อ
เลนไทยเลือกใครดีล่ะคราวนี้นะคะเขาบอกว่า
หนุ่มเนี่ยรุมขายขนมจีบซะเหลือเกิน
กระแสความฮอตของเธอในไอจีเนี่ย
แพทย์ อันเดอร์สกอร์ ณปภาเพิ่มสูงที่สุด
เอาละค่ะรักใครชอบใครอยากจะให้เป็นอันดับหนึ่ง